มาดูเรื่องธรรมชาติกันหน่อยดีกว่า
ใครชอบธรรมชาติช่วงนี้บอกเลยว่า

ก่อนหน้านี้เราพาไปดูเกษตรกรนะฮะ
เข้าสวนเข้าไร่ปลูกต้นมงต้นไม้

นะคะนี่คือภาพคุณดูสิคือที่จะเดินจะไม่มีอยู่แล้ว
แต่ว่าคนมันมีความสุขนะฮะนี่คือระเบียงคอนโดของดีเจพุทธ
เขาตั้งชื่อเอาไว้บอกว่าเกษตรริมระเบียงค่ะ
แล้วตอนนี้แน่นมากหนาแน่นไปด้วยผักที่เขาตั้งใจจะปลูกเอาไว้

เห็นแบบนี้อย่าคิดว่าหนุ่มพุธเขาจะหยุดความคิดแค่เรื่องทำการเกษตรไปง่ายนะคุณผู้ชมนะ

ล่าสุดไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาใหม่อีกแล้วจ้ะ
แล้วก็ลงมืออัดคลิปสอนการปลูกแบบจริงจังซะด้วยนะฮะ
เอาถ้วยน้ำจิ้มที่ใช้แล้วเนี่ยเอาไปล้างให้สะอาดนี่นะคะ

ทำกันได้ที่บ้านเลยเดี๋ยวไปชมลีลา
เกษตรกรยุคใหม่กันหน่อยค่ะ
ทิชชู่จะช่วยเก็บความชื้นให้กับเมล็ดของเรานะครับ
แล้วเราก็เอาเมล็ดใส่เข้าไปนะครับ
ฉีดน้ำเข้าไปนี่เลย

เราก็

ให้น้องๆงอกมานะครับ

นี่อย่างกับผู้สื่อข่าวมืออาชีพนะฮะ

มาชวนมาอยู่ไทยรัฐทีวีหน่อยนะ

แต่อย่าเพิ่งคิดว่าความพยายามของหนุ่มพุธจะแบบหมดแค่นี้
เพราะพื้นที่มันเต็มแล้วคุณผู้ชมนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยลามไปถึงพื้นบ้านกันแล้วจ้า
ซื้ออุปกรณ์การปลูกแบบปักในแนวตั้งคุณนะ
มาลองเทคนิคใหม่อันนี้สำหรับเหมาะมาก
สำหรับบ้านใครที่มีพื้นที่น้อยอยู่คอนโดอะไรอย่างนี้นะคะ
อัพเลเวลเตรียมเทิร์นโปรเป็นชาวเกษตรกรเต็มตัวไปแล้วจ้า
แล้วดูจากลีลานะคะการหยิบจับของต่างของหนุ่มพุธบอกเลยว่า
ทรงดีทรงได้ธรรมแมงสุดเลยแล้วก็หล่ออีกด้วยนะคะ
อิจฉาสาวจุ๋ยเหมือนกันนะคุณนะเอาจริง
มีผักสดปลอดสารพิษทานทุกวัน
แถมยังมีเกษตรกรหนุ่มหล่อเคียงข้างกายอีกด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหเห็นแล้วแบบจะเป็นไอเดียให้ตัวเองเลยนะคะเนี่ยอยู่
ส่วนใหญ่อยู่คอนโดนะคะเออนี่ก็ทำง่ายได้ด้วยเนาะ พี่แจ๊ค
พี่แจ๊คเธอปลูกกระบองเพชรก็ตายแล้ว

แน่นะรอบนี้ฉันอาจจะปลูกขึ้นก็ได้
แจ๊กกะลีนเนี่ยถั่วงอกให้รอดก่อน
เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียนรู้จากคุณพุทธเอานะคะ
เออน่าเอ็นดูนะจ๊ะ